แล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งดูสิพาดหัวข่าวใหญ่เลย
ถ้าไม่ได้คุมเกษตรกับพาณิชย์ประชาธิปัตย์ทำขู่ถอนตัว
ร่วมรัฐบาลนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของดิว
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างเนี่ยยังไม่ลงตัวนะคะ
คอรมอรัฐบาลประยุทธ์สองเนี่ยสอท่าจะวุ่นแล้ว
โดยเฉพาะหมัดเดือดเลยคุณอนุทินชาญวีรกูลมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
มาดูกันหน่อยนะคะโพสต์ว่าอะไรบ้าง
สักประมาณสองทุ่มสิบหกนาทีของค่ำคืน
เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม อ่านเลยค่ะ อ่านให้ไหม
กระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงานไม่ใช่มีไว้ให้มาเที่ยวแลกไปมาจบข่าว
อันนี้เป็นโพสต์แรกเมื่อวานก่อนนู้นเลย เออแล้วเนี่ย
คนเข้ามาให้กำลังใจส่วนหนึ่งมาสมน้ำหน้าอีกส่วนหนึ่งส่วนเนี่ยค่ะ
ก็บางคนก็มาเม้นต์นะบอกว่าเอ๊ะมันยังไงกัน
แล้วคุณอนุทินเนี่ยคือลักษณะเนี่ย
การแถลงข่าวเป็นการย้ำจุดยืนไปไกลๆว่า สามกระทรวงเท่านั้นที่จะไม่มี
การเปลี่ยนแปลงก็คือคมนาคมสาธารณสุขการท่องเที่ยวและกีฬาเห็นไหมเนี่ย
ข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ยืนยันแบบนี้นะคะ
ทีนี้วันเดียวกันค่ะคุณผู้ชม สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีมาเลย
นี่ค่ะธนกรวังบุญคงชนะ สวนกลับ อันนี้ก็บอกว่าต้องการสอนมวยรุ่นพี่
เป็นรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐมีการโพสต์ข้อความตอบโต้
แต่สุดท้ายก็ต้องลบไปนะครับเพราะว่าทนกระแสไม่ไหวจริง
ถามว่าเขาโพสต์ว่ากระไรบ้างมาลองอ่านดูค่ะ
หนึ่ง กระทรวงมีไว้ให้ทำงานเพื่อประชาชน
ไม่ใช่มีไว้ให้ไปหางานให้บริษัท แฮชแท็กถูกต้องนะครับ เออ
อีกข้อความหนึ่งกระทรวงมีไว้ให้ทำงานเพื่อประชาชน
และที่สำคัญต้องไม่ใช่เก็บไว้ให้บริษัทเข้าไปทำงาน
แท็กถูกต้องนะครับแล้วก็กระทรวงมีไว้ให้ทำงานเพื่อประชาชน
แลกเปลี่ยนได้ถ้าจะเอาไปเพื่อบริษัทใดแฮชแท็กถูกต้องนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมแลกเก็บไว้ทำงานให้ประชาชน
ข้อสุดท้ายข้อห้าไม่มีใครแลกอะไรกันไปมา
มีแต่หาความเหมาะสมไม่ให้คนเขานินทาว่าเลือกกระทรวงให้บริษัท
ครับทีนี้มาขยายความกันหน่อย
คำว่าบริษัทเนี่ยคืออะไร คือก่อนหน้านี้ค่ะ ทำไมถึงขยี้คำว่าบริษัท
ก็มีการทักท้วงกันมาว่าถ้าเกิดว่าจะเอากระทรวงคมนาคม
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกันหรือเปล่า
เพราะว่านายกประยุทธ์เคยมาติงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าจริงแล้วเนี่ยคมนาคมเนี่ย
พักภูมิใจไทยเอาไปเนี่ยมันจะดีเหรอ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูรากลึกก่อนหน้านี้
ก็มีญาติสนิทมิตรสหายของแก่นำพักภูมิใจไทย
ก็คือคุณเนวินชิดชอบถ้าไปดูนะตั้งแต่เรื่องของถนนไร้ฝุ่นจำได้ไหม
ตอนที่รัฐบาลคุณอภิษฎเวชชาชีวะตอนนั้นที่มีการถูกตรวจสอบกันนะคะ
ก็มีเอกชนสองบริษัทที่มีความใกล้ชิดกับแก่นำพักภูมิใจไทย
ไปได้สัมปทานมาแล้วปรากฏว่าคนสนิทของคุณเนวิน
หนึ่งในนั้นที่เป็นบริษัทเอกชนก็คือเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคม

แล้วเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันสวนกุหลาบกับคุณเนวิน
ทีนี้แหละเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลักษณะแบบนี้
มันจะกลับกลายไปเป็นเหมือนเดิมไหมเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน

อันนี้เหมือนกรณีของน้องชายนายกไหมคะ

แต่นายกเขาเป็นห่วงนะนายกเขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน
ลบไปแล้วนี่ค่ะ พระ สมเด็จก็มาค่ะคุณอนุทินไม่หยุดนะคะ โพสต์ใหม่มาอีก
นี่ค่ะมีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเนี่ยเขามาถามนะ
ถามว่าเอ๊ะคุณเนวินรุ่นนี้เนี่ยกันคนปากดีสามมิตรได้ไหมคะ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมอ่านเองเลยนะ คือคุณเนวินก็พยายามจะบอกว่า
คุณอนุทินขออภัย เอ๊ะไปพูดคุณเนวินได้ไง ดิฉันคิดถึงคุณเนวิน คุณอนุทินก็ตอบกลับไปว่า ไม่ลดตัวลงไปแน่
ข้ามรุ่นหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูประชาธิปัตย์หน่อย
มาดูประชาธิปัตย์นะฮะนายเทพไทยเสนพงศ์นะฮะสสนครศรีธรรมราช
ระบุถึงกรณีที่พักพลังประชารัฐไปขอคืนเก้าอี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
รวมไปทั้งเปลี่ยนแปลงดิวตั้งรัฐบาลบอกว่า
อย่าคิดนะว่าได้ตำแหน่งนายกไปแล้วจะมัดมือชกพักร่วมได้
เพราะว่าหากไม่ทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้
ก็เชื่อว่าพักประชาธิปัตย์จะมีการทบทวนเงื่อนไขในการประชุมร่วม
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพักและสอสออีกครั้งหนึ่ง
ไปฟังเสียงของคุณเทพไทยนะฮะ เมื่อเงื่อนไขในสี่ข้อเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งผิดข้อตกลงผิดคำสัญญา แน่นอนที่สุดครับประชาธิปัตย์
จะต้องนำข้อเสนอทั้งสี่ข้อนี้ และข้อเปลี่ยนแปลงทั้งหมดมาพิจารณาใหม่ในที่ประชุมสสอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐจะคิดว่าจะมัดมือชก จะคิดว่าได้นายกไปแล้ว
ไม่แคร์พรรคร่วมรัฐบาลนะครับส่วนตัวผมอยากจะบอกนะครับว่า
มันไม่ง่ายเหมือนกับที่คุณคิดและเราก็เชื่อว่าถ้าคุณผิดสัญญาตั้งแต่ต้น
ไม่มีหลักประกันใดว่าจะผิดสัญญาอีกต่อไป
ผมเชื่อว่าประชาธิปัตย์จะต้องทบทวนในที่ประชุมสสและกรรมการบริหารพรรค
เงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนครับ

คือชัดเจนเลยพักประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้เขายื่น
คือถ้าเกิดว่าเป็นประเด็นที่เปิดเผยต่อที่สาธารณะ
เงื่อนไขหลักก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูล
เดินหน้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยประกันรายได้สินค้าเกษตร
แล้วก็ การบริหารงานของรัฐบาลที่มีแก่นำพรรคพลังประชารัฐ
ต้องไม่มีการทุจริตอันนี้เป็นสิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณชน
แต่ประเด็นที่ไม่เปิดเผยก็คือเรื่องของโคต้ารัฐมนตรี
คุณเทพไทยย้ำชัดเลยนะคะสสพรรคประชาธิปัตย์นครศรีธรรมราช
บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณเอาสองกระทรวงคืนไปก็คือเกษตรกับพาณิชย์เนี่ย
ผมจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนคนใต้ยังไง
เพราะว่าสินค้าเกษตรสองตัวหลักก็คือปาล์มกับยางพารา
ไปยืนยันกับเขาไปรับปากกับเขาแล้วไง
พี่น้องชาวใต้บอกว่าปาล์มจะต้องไม่ต่ำกว่ากิโลละสี่บาท
ยางพาราจะต้องไม่ต่ำกว่ากิโลละหกสิบบาท
ถ้าคุณเอากระทรวงเกษตรซึ่งเป็นต้นทางในการแก้ปัญหาสินค้าเกษตร
เอาไปแล้วผมจะแก้ปัญหายังไงก็คือเกษตรเนี่ยดูเรื่องของสินค้าเกษตรถูกไหม
พาณิชย์ดูเรื่องของราคาสองกระทรวงเนี่ยเขาจะต้องทำงานด้วยกัน
เขาให้เหตุผลแบบนี้ผมทำเพื่อประชาชน
คือต้องบอกว่าทุกคนมีสัญญาที่ต้องรักษา
เขาก็เลยทวงถามว่าแล้วพลังประชารัฐรักษาสัญญากับเขาไหม
ทีนี้ปรากฏว่าประชาธิปัตย์ตอนนี้รับศึกหนักหลายด้านเหมือนกันนะคะ
มีการทำโพลออกมาค่ะเป็นผลสำรวจของสวนดุสิตโพว่า
ประชาชนรู้สึกอย่างไรกับการที่พักประชาธิปัตย์เนี่ยไปร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
ประชาชนให้หนึ่งคำผิดหวัง
ผิดหวังกับประชาธิปัตย์มากที่เข้าร่วมกับพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเรื่องนี้นายราเมฆรัตนชเวงโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเข้าใจ
เข้าใจในความรู้สึกของประชาชนทุกคนแหละที่สะท้อนความคิดเห็นมา
แต่ก็ยังขอยืนยันนะคะว่าการเข้าร่วมรัฐบาลมันเป็นการตัดสินใจภายใต้มติของเสียงส่วนใหญ่ในพรรค
ประโยชน์ของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้งทั้งนั้นนะ
มุ่งนำนโยบายของพรรคเพื่อจะขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับประชาชนคือสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้
และการแก้ไขรัฐธรรมนูลเพื่อนำประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
รวมถึงประการสำคัญที่สุดเลยคือการบริหารราชการแผ่นดินที่เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์และสุจริต อืม
มีข้อหนึ่งเขาไปถามประชาชนว่าคิดอย่างไร
กรณีพักการเมืองแย่งกันเข้ามาบริหารกระทรวงหลัก ประชาชนตอบมาร้อยละ
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นกระทรวงที่มีงบประมาณมาก
บอกว่าควรคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเลือกให้ถูกคนถูกงาน
และ สิบหกจุดเก้าหนึ่ง บอกว่าควรจะรีบจัดสรรแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับ
อันนี้ก็เป็นสวนดุสิตโพนะครับ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยกันหน่อยนะคะฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยนี่มาเลยนะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทยเมื่อวานเนี้ยเราก็ไปพูดคุยสัมภาษณ์นะ
ทีนี้คุณหญิงบอกว่าดูจากสถานการณ์การเมืองเนี่ย
รัฐบาลที่นำโดยพรรคพลังประชารัฐตอนนี้เสียงปริ่มน้ำน่าจะทำงานยากลำบากแล้วก็การที่มีพรรคร่วมมากถึงยี่สิบพรรคการเมืองเนี่ยทำให้การบริหารงานเนี่ยลำบากมากขึ้นไปอีก
ขณะเดียวกันพรรคขนาดใหญ่พรรคขนาดกลางที่จับมือก็มีจุดยืนเรื่องของนโยบายเป็นของตัวเองต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ต่อรองกันไปต่อรองกันมาโดยเฉพาะเรื่องของโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ
เหล่านี้เนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นแต่คุณหญิงบอกว่าโอ้ยมันเป็นการเมืองรุ่นเก่าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนปีสี่สิบเนี่ยนะคะฟังเสียงคุณหญิงสุดารัตน์กันหน่อยค่ะ
นี้เห็นหัวหน้าพรรคบางพรรคก็ ลงโซเชียลแล้วนะคะ ถูกไหมคะ ว่า ในทำนองแลกกระทรวงไม่ได้นะ
จุดอ่อนก็จะมีหนึ่งก็คือว่า เสียงในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย

ปริ่มน้ำมาก นะคะ ค่ะ
การทำงานก็ก็จะยากก็รีบต่อรองผลประโยชน์กันให้เสร็จ
แล้วก็รีบเข้ามาดูแลประชาชนบ้างนะคะก็จะดี เอาจริงๆนะเขาลอยตัวแล้วอะ ฝ่ายค้านลอยตัวแล้วนะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ รับมือ
เตรียมชกแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยฟอร์มทีม
เป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแล้วนะคะ เอาเอาง่ายเดี๋ยวไปฟาดในสภา เอาล่ะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นกระแสข่าว
สำหรับพักเพื่อไทยนะตอนนี้กระแสข่าวค่อนข้างหนาหูเลยนะ
ว่าคนนู้นคนนี้จะออกมาตั้งพักใหม่
ปรากฏว่าเรื่องนี้คุณหญิงบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยนะ
ไม่เคยมีความคิดที่จะแยกตัวออกไปตั้งพักใหม่
เพราะว่าตลอดชีวิตที่เป็นนักการเมืองตอนนี้เริ่มอิ่มตัวกับการเมืองมากแล้ว
แล้วก็ไม่เคยคิดจะย้ายบ้านหรือวางมือจากการเมือง
อย่างที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนนะคะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า

ไม่วางมือจากการเมืองค่ะ อืม
สิบ พักเล็กที่ทำให้คุณมีคะแนนเสียงมาก ก็เป็นปัญหาขึ้นมาอีกเหมือนกันค่ะ
นายสมเกียจสรลำผู้ประสานงานสิบพรรคเล็กที่ประกาศร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
ที่เขาได้กันมาคนละหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงอะนะปฏิเสธเลยบอกว่า
วันนี้ไม่ได้มีการประชุมกันของสิบพรรคเล็กเพื่อหารือท่าทีร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
และการเปิดเผยของแกนนำบางพักการเมืองที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ทัศนคติส่วนบุคคลเท่านั้นนะ
ที่บอกว่าจะประชุมกันแล้วก็จะมีการแถลงกันว่าเออไม่จริงนะที่ว่าเราไม่ต้องการตำแหน่งในการบริหารอะไรใดๆอะ
สรุปเราต้องการ เราจะเอา ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุผลมันมีเพราะว่าคุณคุณเต้นะ ค่ะ
ลกิจเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสิบพักเล็กเขาไปโพสต์เฟซบุ๊กไงเนี่ย
เออบอกว่ามีการนัดประชุมด่วนทบทวนมติการเข้าร่วมรัฐบาลกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าสิบพรรคเล็กไม่ต้องการตำแหน่งฝ่ายบริหาร
พร้อมท้าเลยว่าให้นายกยุบสภาเพราะว่าพักของเขาเนี่ยพักไทยศรีวิรัยเนี่ยพร้อมเลือกตั้งใหม่เขาไม่กลัว
เออ คือแปลว่ามั่นใจว่าจะได้แน่นอนใช่ไหมเลือกตั้งใหม่
ถ้าเป็นสูตรเดิมนะสูตรคำนวณเดิมนะ

เออแล้วจะบอกว่าวันนี้ค่ะคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมแก่นำสิบพักเล็กมีการแถลงข่าว

ประมาณเที่ยงแถลงจุดยืนเรื่องของฝ่ายบริหาร